สวัสดี ค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ คู่กัดสะบัดข่าว
ในวันหยุดแบบนี้มาเจอกับเราสามคนผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง วันหยุดหลายๆคนก็เดินทางไปเที่ยวกันนะเนาะ ใช่แล้วครับ
ใช่แต่ผมเนี่ยเมื่อเช้าคุณผู้ชมครับเกือบไม่ได้มาทำงาน เกิดอะไร
ก็รถผมอะดิฮะ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบแนบตายใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง

เอ้าเดี๋ยวโอ้ ดูอะไร

นี่นี่ อ๋อเขียนเอาไว้

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนช่วยเหลือจะช่วยได้หรือไม่ต้องดู
โจหัวเสียปลาขวดใส่นักร้องบนเวที
แต่เกิดขึ้นเพราะอะไรต้องติดตาม
ความเมาเป็นเหตุแท้สามีดื่มจนเมา
คว้าขวดฟาดหัวเมียจนสลบนอนจมกองเลือด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยไปงานบุญแล้วต้องการที่จะเอาอาหารกลับมาบ้านไหมฮะ

เขาเอาถุงไปแต่ว่าโอ้โห เชื่อไหม

เพราะคุณโอ้โหดูวิธีการมัดซะก่อนครับ

เฮ้ยจะไปปล่อยปลาเหรอ
เออนึกถึงเวลาเขาจะปล่อยปลาเนอ
ถุงใหญ่อย่างเงี้ย ด้วยความที่ถุงใหญ่คุณชนะต้องใช้แรงเยอะแค่ข้อมือไม่พอแล้วค่ะต้องต้นคอเลยอะ โอ้โหควงถุง ไอ้ข้างในนั่นอะ
คุณจูด้งมันคืออะไรครับ มันคือมันคือลม
ป่ะฮะมันลมแล้วก็มันก็มีอะไรอีกนะ เออใช่แกงคือ แกงเขียวหวานใช่ไหม แล้วแกงอยู่ก้นถุง แล้วไอ้สภาพแกงเขียวหวานอย่างเงี้ยถาม
คำ กินไหม กล้ากินไหม โอ้โหคืออย่างนี้มั้งคุณชนะ กะว่าถุงใหญ่ๆจะใส่เยอะแต่เผอิญว่ามีแขกมาเยอะไง ยังไง
แบ่งไปหมดเหลือแค่นี้ อ๋อเหลือแค่นี้เองอุตส่าห์เอาถุงใหญ่มาว้าว

อะก็ได้อยู่นะ เออ
ไปดูสกิดยิ้มที่สองคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องระหว่างเพื่อนกับเพื่อนครับ

แต่ว่าอยู่ดีไปกินในน้ำเฉยเลยครับ
เข้าตาเลยนะ กินดีๆเป็นยังไงเนี่ย แต่บอ ยาจีดมันที่เข้าตา
เว้ย กินดีๆเนี่ย
บอกประหยัดประหยัดประหยัด
โอ้ย เป็นยังไง
ได้ไปแซ่บต่อในคลองเลยเนี่ยเอา

ซิดซิดแปลว่าสะบัดสลัด
เวลาบางทีเรากินเผ็ดใช่ไหมคุณชนะคุณจูด้งบางคนคือแบบจะต้องแบบสลัด

แต่แต่ถ้าซีดเนี่ย อร่อย

มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ
เจออะไรแซ่บมันต้องซีด

อย่าสะบัดอย่าสลัด
นี่เพื่อนเขาเตือนแล้วไงเตือนเราไม่ฟัง

ไอ้น้ำส้มตำมันก็ไปเข้าตาเพื่อนเนี่ย
เพื่อนก็เลยโอ้โห มาทำแบบนี้ได้ไง

ขาคู่ไปเลยลงน้ำไปเลย

เห็นบอกว่าคนนี้เขาเป็นระดับดาวติ๊กต๊อกเลย

คุณปังปอน underscore candy
ใช่ครับเขาทำคลิปอยู่ในติ๊กต๊อกไปติดตามได้

ต้องยอมรับนะว่าเขาทุ่มเททำคลิปสนุกให้เราดู

เพราะว่าเลอะเปลือเปื้อนไปหมดเพื่อความสุข

ครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับ

ในคู่กัดสะบัดข่าว

หลายคนก็ตัดสินใจเดินทางไปจังหวัดนู่น

แล้วก็เตรียมการเรื่องของการดูแลรถ

หรือว่าประชาชนต่างเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อย

ยาวกันแล้วตอนนี้บรรยากาศที่ขนส่งหมอชิด
มีประชาชนทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ
ถือว่าคึกคักพอสมควรเราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานนะ
พบว่าตอนนี้ปริมาณรถยังเพียงพอกับผู้โดยสารนะคะ
บางคนเนี่ยเขาจองตัวล่วงหน้ามาแล้วคือกลัวว่าจะไม่ได้ตัวไงก็คือจองไว้ก่อน

แต่บางคนอาจจะไม่ได้วางแผนหรือเกิดการเดินทางกระทันหันไม่ได้จองล่วงหน้า
แล้วก็ไม่ทราบว่าตารางการเดินรถเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
มาไม่ทันก็ต้องใช้วิธีการนั่งรถสายอื่นแทน
ก็คืออย่างที่เราเล่าข่าวกันไป รถบางสายบางเที่ยวเนี่ย
เขามีการลดจำนวนรถลง
ด้วยเหตุของน้ำมันด้วยอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ทางด้านรองประหลัดกระทรวงคมนาคมคือนายสรพงศ์ภัยทูลพงศ
ก็ย้ำให้ผู้บริการขนส่งสาธารณะดูแลประชาชนในช่วงหยุดยาวนี้ด้วย
ทั้งเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
ก็ขอความร่วมมือผู้โดยสารล่ะค่ะสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางนะ
ส่วนการคาดการณ์ประชาชนที่จะมาใช้บริการรถบขศเนี่ยรวมถึงรถตู้ด้วยนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นสัก สามพัน เที่ยวและผู้โดยสารน่าจะสัก สามแสน คน
ส่วนเรื่องของราคาว่ายังไงบขศบอกว่ายังคงจะตรึงอัตราค่าโดยสารไว้เท่าเดิมนะคะ
เป็นการช่วยลดผลกระทบของประชาชนครับ
ก็อยากจะให้ท่องเที่ยวในวันหยุดยาวอย่างมีความสุขมีเงินกลับไปใช้ที่บ้านเยอะ
ยังไงเดินทางปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับกันด้วย
ถูกต้องแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ

เป็นนาทีชีวิตของช้าง
ทั้งลูกช้างทั้งแม่ช้างเลยครับ
เรื่องของเรื่องลูกช้างมันตกลงไปในท่อ

ลูกช้างตกท่อแม่ช้างเฝ้าอยู่ไม่ห่าง
แล้วมันกันคนไม่ให้คนเข้าไปนั่นแหละครับคืออุปสรรคสำคัญในการช่
สัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมอุทยานแห่งชาติ

ลูกช้างตัวนี้อายุประมาณสักปีหนึ่ง
มันพลัดตกลงไปในบ่อพักท่อระบายน้ำ
ลึกสองเมตรกว้างสองเมตรยาวสักสามเมตรตกแล้วมันขึ้นไม่ได้
แล้วนี่แม่ช้างเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย โอ้แล้วใครจะไปช่วยได้นะ
ใช่แล้วครับคุณชิสาลูกช้างตกลงไปในในช่วงกลางคืนสักตีหนึ่งอืม
แล้วตอนเช้าก็ยังอยู่ตรงนั้นตัวแม่ช้างก็เฝ้าอยู่ไม่ห่างเลยครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะ ค่ะ
มันจะมีช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปถึง
ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้แล้วค่ะแม่ช้างเออวิ่งไล่เจ้าหน้าที่ครับ
โอ้โห หวงลูก
เนี่ยฝนก็ตกด้วยนะคะทำให้เป็นอุปสรรค
ในการช่วยเหลืออย่างมากเลยค่ะทางด้านสัตวแพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขาหรือวมโบ
เป็นสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทีมชุดผลักดันช้างป่าและทีมอาสาช่วยเหลือสัตว์ป่าเขาใหญ่ ครับ
วางแผนร่วมกันในการช่วยเหลือลูกช้างตัวนี้นะคะ แบ่งการทำงานเป็นสามชุดค่ะ อืม
ชุดแรกขึ้นเขามาเพื่อทำแนวป้องกันฝูงช้างที่จะตามลงมา ครับ
ให้มีรัศมีห่างจากจุดนี้ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
เพื่อป้องกันเวลาที่แม่ช้างมันร้องเรียก
เมื่อฝูงช้างได้ยินมันก็จะวิ่งตามมาไง มีปัญหาอะ ใช่
ที่สองก็คือชุดของหมอโบนี่แหละค่ะเป็นทีมยิงยาสลบ
จะเฝ้าระวังและเช็คพฤติกรรมของสัตว์ส่วนชุดที่สามก็คือทีมที่เอาลูกช้าง ขึ้นจากบ่อ ก็
พอได้รับสัญญาณว่าช่วยได้เขาก็จะรีบปฏิบัติการตรงนี้ทันที
อย่างแรกเลยนะครับต้องให้แม่ช้าง
สงบลงให้ได้ หมอโบนี่ ค่ะ
เนี่ยฮะ สุดท้ายหมอนั่นแหละเป็นคนยิงนะ อุ้ยเออ
ยิงไปสามดอกแม่ช้างสลบลงแบบนี้ฮะ
แล้วหน้าทิ่มลงไปแบบนี้ด้วยความที่ว่ามันห่วงลูก
แล้วช่วงแรงสุดท้ายของมันจริง
มันถึงขั้นยอมทิ้งตัวลงไปเพื่อป้องกันลูกมันเอาไว้
เจ้าหน้าที่ต้องทำการคล้องช้างแบบนี้
แล้วใช้เครื่องยกยกขึ้นยกขึ้น

เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ช้างตายได้นะ ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ขึ้นมาแล้วเนี่ยเกิดแม่ช้างหมดสติ เหมือนประมาณว่าจะไม่มีชีพจร ต้องทำการ ซี พี อาร์ แบบนั้นเลย ซี พี อาร์ ค่ะ ค่ะ

แล้วดูลูกมันก็กระวนกระวายนะพยายามไต่ขึ้นมาดูแม่ของมันนะแล้วมันก็ ร้องเสียงดังลั่น เลยอะ นี่นี่ หมอ โบบอก มาช่วยมาช่วยกันเร็วแรงผู้ชายอะ มาช่วยหน่อยนี่ต้องอย่าง เออ
นี้อย่างนี้ไม่พอนะปีนขึ้นไป
บนตัวช้าง แล้วขยมขยมเลย สุดท้ายเป็นยังไงไปดูกันหน่อยภาพตอนที่แม่ช้างแล้วก็ลูกช้างค่ะ ครับ เนี่ยค่ะ

แม่ช้างกับลูกช้างก็ฟื้นขึ้นมาปลอดภัยทั้งสองตัวนะคะ ครับ
แล้วมันก็เดินกลับเข้าป่าท่ามกลาง
ผู้คนที่มองดูอย่างสบายอกสบายใจ
ช่วยชีวิตทั้งสองตัวไว้ได้นะคะ

และความรักของคนที่มีต่อสัตว์ด้วยนะคะได้ดูค่ะแบบนี้มันก็ ช่วงท้ายนะตอนที่ช้างสองตัวได้เดินกลับเข้าป่า
จะได้เห็นภาพของหมอโบ ยืนร้องไห้เลยนะ หมอโบคนที่ช่วยช้างนี่นี่นี่ ช่วงวินาทีนี้เนี่ย อืม โอ้โฮคุณเนี่ย
ทั้งดีใจ ปลื้ม ใจ เออ หลั่งน้ำตาด้วยความ ดีใจ แล้วก็ปรบไม้ปรบมือยกมือขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน ที่มาช่วยกันในครั้งนี้ครับ อืม ครับ
ฝนตรงฝนตกอะไรเนี่ยเขาก็ไม่หวั่นเลยนะ สู้ช่วยเหลือกันเต็มที่เลยค่ะ โอ้ ดีมากๆเลยคุณผู้ชม
ได้ดูข่าวดีตั้งแต่ช่วงแรกก็ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้มีกำลังใจนะคะ
คราวนี้ไปดูต่อกับเหตุการณ์นี้บ้างต้องอาจจะปรับเปลี่ยนอารมณ์หน่อยคือวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะปลาขวดขึ้นไปใส่นักร้องเหตุเพราะว่าขอเพลงไม่ได้ตามที่ต้องการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยน้องบ่าวเคลี้ยงอะไรขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้ฮะ เอาน้องบ่าว

ครั้งเดียวไม่พอนะมีเครื่องมารอบสองก็เลยทำให้เนี่ย
ที่เขาต้องจับกลุ่มตัวไปนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์นี้คือการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อเขาจัดหารายได้ไปสร้างห้องน้ำให้วัดนิคมวราราม

แต่ว่ากลายเป็นเรื่องราววุ่นวาย
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุก็ถูกจับตัวได้ค่ะคุณจูด้ง
นี่นะฮะดีนะที่จับได้นะฮะ
ซึ่งในวันต่อมาครับคุณผู้ชมครับ
ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความนะ
ระบุว่าน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ยได้สำนึกผิด
แล้วก็ขอโทษขอเข้ามาต่อสังคมครับ
แล้วก็รับผิดชอบต่อการกระทำที่พลาดพลั้งไปในครั้งนี้นะฮะ
หวังว่าสังคมจะให้โอกาสน้อง
นี่ฮะนี่เป็นโพสต์ที่คุณไก่ก็โพสต์นะนะ
แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
แล้วก็พี่น้องคลองไร่แล้วก็ตำบลคลองยาอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ด้วย

ไปขอเข้ามาพระท่านด้วยเพราะในงานนั้นมันเป็นงานบุญ
เขากำลังจะหาเงินไปสมทบทุน
เออนั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้ว
น้องก็บอกแหละว่าคือดื่มอะดื่มจนเมาแล้ว พอไปร่วมงานเออ
ตะโกนตะโกนขอเพลงแต่พี่ไก่กระมังเนี่ยยังไม่ทันจะได้ร้องเลยอะ
เกิดเลือดร้อนขึ้นมาซะก่อน พี่ไก่บอกเดี่ยวใจเดี่ยวใจตา
น้องเบาเดี่ยวลองให้เดี่ยวใจเดี่ยวใจเดี๋ยวใจว่าแป๊บเดียว
ไก่กระมังมีที่มาทั้งที่ไปยังไงเขาบอกว่าไก่กระมัง
เป็นนักร้องชาวกะบี่ค่ะแล้วตอนเรียนอยู่มหาลัยเออ
มาฝึกเล่นหนึ่งชั่วโมง เลยได้ฉายาว่า นี่ไง

นะทุกคนมีที่มาที่ไปแล้วชื่นชมเขาที่เขามี
คิดที่ดีให้อภัยผู้อื่นด้วย ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมเอาไปดูเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า
เป็นเรื่องของเมาเหมือนกันผัวครับกินเหล้ากับเมีย
เมาอยู่ดีเอาขวดถือมาฟาดที่หัวเมีย
เมียนี่ลงไปกองโอ้โหเลือดอาบเต็มเลย

นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหเนี่ย
ตำรวจสภบางบ่อที่จังหวัดสมุทรประการนะฮะ
เข้าตรวจสอบภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งครับ
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการครับ
หลังรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาสครับ
ก็พบร่างของนางรุ่งนภาอายุห้าสิบสามปีครับ
นอนหมดสติจมกองเลือดอยู่ภายในห้องนะฮะ
แล้วก็ยังมีนายสมบูรณ์อายุห้าสิบห้าปีเป็นสามี
นี่ฮะนอนอยู่ใกล้กันเลยโอ้โหนี่ดูฮะ
แล้วก็มีเลือดเต็มตัวนะไอ้เลือดนี้เกิดจากเขาโผล่เข้ากอดภรรยา
ประมาณว่าสำนึกแล้วผมผิดไปแล้ว
เลือดก็เลยดูเต็มตัวไปหมด

มีขวดสุราด้วยไอ้ขวดสุรานั้นมีรอยเลือดด้วยนะ
อ่ามีรอยเลือดซึ่งฝ่ายสามีเองเขาพูดว่าไงรู้ไหม
นี่เห็นไหมอันนี้คือรอยเลือดของตัวสามี

ใช่นะฮะคือตัวขวดก็มีรอยเลือด
แล้วสามีเขาบอกว่าภรรยาเขาไม่ได้ทำร้ายภรรยา
แต่ภรรยาล้มศีรษะฟาดพื้นเอง
แล้วมีเรื่องอะไรกันไหม ไม่รู้ ไม่รู้ รักเมียนะ เยอะ ไปวาง โรงพยาบาลมาจะได้ถ่าย ใครไปทำอะไรเมียไม่รู้ อ้าวแล้วพี่ไม่รู้เหรอว่ามันมันยังไง ก็นอนนะครับ วางไว้เลยทุกอย่าง
ใช่เหรอ เหรอ? ตรงไหนปุ้ยตรงไหน

อ้าวนี่ตัวสามีบอกว่าผมรักเมีย

อย่างนี้ละกันนะฮะฝ่ายภรรยาเขาบอกตำรวจด้วยนะ
ถึงแม้จะเจ็บหนักขนาดนี้แต่ยังพูดได้
แล้วบอกกับตำรวจว่าถูกสามีนั่นแหละใช้ขวดตีที่ศีรษะ
เอาล่ะทางตำรวจเองก็ไม่ได้ปักใจคำเชื่อ
ขออภัยยังไม่ได้แบบว่าเชื่อในคำให้การของตัวสามี
ก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพบางบ่อ
แล้วชาวบ้านล่ะเออชาวบ้านในระแวกนั้น

เขาบอกว่าฝ่ายสามีเนี่ยชอบดื่มสุรา
เมาได้ที่ก็มักมีปากเสียงกับภรรยาบ่อยครั้ง

คืนเกิดเหตุตัวชาวบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยนะเขาบอกว่าได้ยินเสียง

แล้วก็ต่อสู้กันนะจนฝ่ายหญิงเนี่ยเขาร้องโอดโอยเลย
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็พากันมาดูไงว่าฝ่ายหญิงเป็นยังไงบ้าง
ก็มาเห็นว่านอนจมกองเลือดเนี่ยเลยรีบแจ้งเจ้าที่ให้มาช่วยเหลือ
โอ้ เรื่องของการดื่มสุราแล้วก็เมาไม่รู้เรื่องแบบนี้บ่อยมาก นะคะ จริง
ก็ยังคงต้องย้ำเตือนกันแบบนี้แหละค่ะไม่งั้นจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ที่เราไม่อยากจะเล่าเลยค่ะ
จริงเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเห็นใจคุณยายท่านนี้มาก
อายุตั้งเจ็ดสิบห้าแกเดินของแกอยู่เฉยแต่ไปเจอกับชายเร่ร่อนแล้วเป็นวัยรุ่นอะ
โอ้โหไม่รู้ไปแค้นอะไรมาทำร้ายคุณยายลงไปนอนฟุบอยู่กับพื้นเลยครับ
เอาจริงใครได้ดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้ ตะลึงครับแล้วเห็นใจคุณยายมาก ฮะ เออ
แล้วถามหน่อยสิไอ้ชายเล่ร่อนวัยรุ่นคนนี้ ทำไมถึงเก่งกับคนแก่ได้แบบนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะ นายพงศรหรือว่าบิ๊ก อายุยี่สิบแปดปีเอง

ทำเป็นเดินโซซัดโซเซ แล้วเดินมาเจอกับนางอนงคุณยายวัย

พอถึงจังหวะที่เดินสวนกันนายพงศรปรีเข้าไปเตะคุณยายก่อนหนึ่งที

แล้วชกอีกหนึ่งทีจนคุณยายล้มลงไปกองแบบนี้

โอ้โห ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง ค่ะ
รายเดอร์ครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี อืม
เลยรีบเข้าไปช่วยนะฮะประคองคุณยายไปพักที่ข้างทาง

เดินลอยหน้าลอยตาหนีไปเลยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณชิสา
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกนะตอนช่วงสิบเอ็ดโมง
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมบริเวณซอยพหลโยธิน ห้าสิบ แยก หนึ่ง
ย่านบางเขนกรุงเทพค่ะครับ
ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดคือนายเอกภพเหลืองประเสริฐบอกว่า
ได้พาลูกสาวของผู้เสียหายเดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุแล้วนะ
โดยลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะบอกเลย
คุณตำรวจต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ เออ
เพราะคุณแม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลที่หัวคิ้วซ้ายแตกค่ะครับ
กระโหลกศีรษะด้านหลังบวมปูด โอ้โห
นึกภาพดูนะถ้าเป็นญาติของเราเราเองเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
แล้วตัวคุณเองจะรู้สึกยังไง เนี่ยฮะ นั่นสิคะ
อะไม่นานนะเหตุการณ์นี้บอกเลยนะ
ตำรวจสนบางเขนนะครับไปควบคุมตัว
นายพงศรหรือว่าบิ๊กนี่แหละ ครับ
จับมาแล้วเจ้าบิ๊กอายุยี่สิบแปดปีคนนี้เนี่ย
ผู้ก่อเหตุนะคือเขาเป็นบุคคลเร่ร่อน
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรอกครับแล้วไปเจอตอนที่
เดินแบบไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุสักเท่าไหร่
ค่ะ จากการสอบสวนนายพงศรหรือว่าบิ๊กเนี่ย

แล้วก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้ามาเหล้าขาวแล้วมั้ง
แล้วเขาให้การอย่างนี้ครับ เขาบอกว่ายายเนี่ยหน้าตาคล้ายโจทย์เก่า ยังไง
คนนั้นเคยด่าทอเขาในทางที่ไม่ดีว่าไม่ทำการทำงาน

และที่สำคัญเหมือนกับประมาณว่าจำผิดคน

ก็เลยทำร้ายไปอย่างนั้น

เคยเข้าบำบัดยาเสพติดมาแล้วสองครั้ง

แล้วก่อนที่จะโดนจับเนี่ยเสพยาบ้ามาอีกสามเม็ด
เลยเกิดอาการหลอนไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ ผมว่ายายกับ ผมเหมือนมันมีเรื่องบาดหมางกันนะครับเขาไม่ค่อยชอบผม ยังไงอย่างเงี้ยนะครับ มันคุ้นๆนะครับ เคยเจอหน้ายายมาก่อน ไม่ชอบคือเขาเคยดุด่าว่าเราเหรอคะหรือยังไง เขาชอบ
เกี่ยวกับนินทากับเราครับ แบบพูดเรา
เสียหายกับให้คนอื่นฟังอะฮะ ครับผม เราก็เลยไม่พอใจเขา ถามจริงตอนที่เราเห็นคุณป้านอนอยู่เราคิดว่าเขานอนเล่นๆเหรอ เออเราคิดว่าไม่นอนแบบว่าแบบเป็นจิกเจ็บจริงจังอะไรไปเลยอย่างนั้นน่ะ พี่พี่รู้ใช่ไหมว่าเขาอายุเจ็ดสิบห้าแล้วอะตอนนั้นอะตอนตอนที่ก่อเหตุ ยังไม่รู้เลยครับ โอ้โหบิ๊ก ดูดูเขาพูดอะ แบบนี้ทำไงดีล่ะ
ก็ต้องจับนะแล้วปล่อยมาข้างนอกแบบนี้อันตรายนะ ใช่
เรื่องต้นนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาเมาสุรา
และแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเพิ่มเติม
หลังจากนี้รอผลตรวจร่างกาย
แล้วเดี๋ยวจะดูว่าจะเพิ่มโทษได้อีกหรือไม่
แต่ตอนนี้ควบคุมตัวนายคนนี้เตรียมที่จะส่งสารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เสพมาเยอะหล่อนมามากนะต้องรีบบำบัดด่วนเลยนะคะ
แต่ถ้าใครนะคะมีความเชื่อเรื่องพญานาคเชิญทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ดูให้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในงานบวงสวงคืออะไรค่ะ

ที่เป็นประเด็นที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันดู
เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคมีมายาวนานแล้ว

เป็นเรื่องราวของการบวงสวงปู่ศรีสุโธพญานาคาราชสี่องค์
ที่วัดประดูกยืนอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ

ก็คือบริเวณบันไดสาราการประเรียนหลังใหม่
ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันทำพิธี

ตัวสั่นพนมมือสั่นอะไรลักษณะแบบนี้

แต่นอกจากอาการแปลกของบุคคลที่มาร่วมงานแล้วเนี่ยนะคะ
อยากจะให้สังเกตมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะ
มองขึ้นไปแงนหน้าขึ้นไปอาจจะแสบตานิดนึง
แต่ชาวบ้านบอกมันมีอะไรแปลก
ให้สังเกตก็คือก้อนเมฆค่ะคุณชนะคุณจูด้ง
สังเกตกลุ่มก้อนเมฆนะมันลักษณะคล้ายกับหงอนพญานาค

ลองจินตนาการลองดูซิมันเหมือนตรงไหน
และยังมีจุดจุดเขียวที่มันเป็นแสงไฟดวงไฟยึกยักไปมา

ชาวบ้านฮือฮาค่ะก็เลยถ่ายรูปเก็บมามาดูกันนะคะ
แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อกันว่าน่าจะเป็นอภินิหารของปู่ศรีสุโธ
เงยหน้าดูอย่างนี้แล้วเกิดอาการแปลกกับชาวบ้านนะ
ยังไงฮะเมื่อยคอกันเป็นแถวเลย

เออแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าการได้มาร่วมพิธีบวงสวงแบบนี้

ก่อนกลับเขาก็เลยจุดประทัดซะหน่อย

อย่าทำอย่างนี้รายการสดตกใจ
โอเคครับคุณผู้ชมยังอยู่ในเรื่องของความเชื่อครับ
ฤษีตอนนี้คุณผู้ชมครับอยู่ดีไปนั่งบริกรรมคาถา
ในกระทะที่มีน้ำร้อนเดือดนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ไม่ใช่สตันนะฮะ
นี่คือแสดงเองจริงเลยนะเขาทำจริงนะครับคุณผู้ชม
กระทะเนี่ยเดือดไฟนี่ลุกเลยนะฮะ
โอ้โหแล้วดูท่านนั่งแบบนี้โอ้โห
เขาเรียกได้ว่าโชว์อิทธิฤทธิ์ได้เห็นเลยว่า
ไฟเนี่ยนะฮะทำอะไรเขาไม่ได้จริงครับ
อืม โอ้โหสุดจริง
ใช่ฤษีท่านนี้ชื่อว่าชีไพรที่ยืนบนกระทะเนี่ย
เขาก็ค่อยนั่งลงในกระทะที่มีน้ำมนต์นะฮะเดือดพล่านเลยนะครับ
แต่ท่านเนี่ยฤทธิ์แรงครับเพราะนั่งลงหน้าตาเฉยเลย
โอ้โหก่อนที่จะรับใหม่นะฮะเพื่อมาสวดเออแล้วก็ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ในระหว่างนั้นก็มีผู้เข้าร่วมพิธีเนี่ยก็พนมมืออย่างตั้งอกตั้งใจเลย
โอ้โหฟังสวดได้แรงศรัทธาเลยฮะ แต่เราก็ดูกันหลายรอบอยู่เหมือนกันนะกับคลิปนี้นะ
แต่อย่างนี้ในคลิปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าฤษีเนี่ยที่นั่งในน้ำมนต์เดือดพลาดบนกระทะเนี่ยนานแค่ไหน
ครับแต่อย่างน้อยนะผมว่าตามในคลิปนั่นแหละก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสักครึ่งชั่วโมงได้อะ
งานนี้ผู้ที่มีแรงศรัทธาที่มีความเชื่อเขาดูแล้วก็เออเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิปฏิหาร
แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะ สังเกตจากคอมเมนต์บางคน คนไม่เชื่อเขาก็มี
เขาจะมองไปอีกแบบว่ามันมีวิธีการหรือเปล่า

ใช้เทคนิคอะไรไหม คุณลองดูเนี่ยค่ะ ให้สังเกตตรงนั้นตรงนี้
คุณเท้าศรีสุวรรณพิรมพักดีบอก
รองฐานหนาแน่นขนาดนั้นเอาอะไรมาร้อนก่อน
อันนี้ก็มองในแง่มุมวิเคราะห์ตามสถานการณ์นะ
แต่บางคนก็มองเป็นเรื่องของความสามารถของท่าน

เอามาให้ดูกันคุณผู้ชมมีไหม

บางคนแซวยิ่งกว่าพระบิดาก็พระฤษี

จริงขำกันไงบางทีเราดูข่าวเครียดแล้ว
ชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์อะไรสนุกสนานกันนะคะ
อะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องอุบัติเหตุเตือนภัยกัน
รถกระบะคันนี้ขับเบียดขับจี้กันมาทำให้ชนกัน
แล้วคนในรถเนี่ยท้องด้วยค่ะ

เห็นแล้วก็คิดเหมือนกันไหมคะว่า
คนในรถที่ว่าท้องเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า

ขอให้คุณผู้ชมตั้งสติแล้วค่อยฟังค่ะ

คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่บันทึกจากกล้องหน้ารถบรรทุกคันหนึ่ง

ที่ สี่สิบหกยี่สิบเอ็ด ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ

จับภาพเหตุการณ์ได้ช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น

ซึ่งในคลิปเนี่ยถ้าเราดูนะจะเห็นได้ว่า
รถกระบะสองคันเนี่ยขับมาต่อท้ายกันนะ
โดยคันแรกที่อยู่หน้าเนี่ยเป็นกระบะสีขาวสองประตูนะฮะ

ส่วนคันหลังครับเป็นกระบะเหมือนกันครับ
แต่เป็นกระบะสีขาวสี่ประตูที่ไม่ใส่ป้ายทะเบียนนะฮะ
ซึ่งเขามาจากเลนซ้ายสุดนะฮะ

เขาเบี่ยงเข้าเลนขวาสุดครับ
นี่แล้วก็มาแบบแรงแบบนี้
คงคิดว่าพ้นหรืออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ

จนรถกระบะเนี่ยหมุนเลยฮะ

มีผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยสามเดือน นะครับอืม
แล้วกระบะคันหลังเนี่ยหนีไปเลยฮะ

แต่เคราะห์ดีครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฮะ
ค่ะผู้เสียหายที่อยู่ในรถกระบะคันหน้าเนี่ยนะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่ายืนยันเลย
ว่าไม่ได้มีการขับไล่บี้ไล่กวดกันมา
แต่ว่าตัวพี่กระบะที่เขาเดือดร้อนเนี่ย
เขาบอกว่าถูกจี้ตูดรถอยู่ตลอดเวลา

แต่ว่ากระบะคันหลังก็พยายามเหมือนขับตามขับมาเฉียวอะค่ะ

ให้กระบะคันก่อเหตุมารับผิดชอบด้วย

ก็ไปแจ้งความที่สภบางปะกงแล้วนะคะ

หนักกว่าเดิมนะอันนี้คือหนักนะจริงตามกฎหมายคือหนักมากเลยนะครับข้อหานี้เนี่ย

ถ้าไม่เจตนามาช่วยรับผิดชอบด้วยนะคะ

อะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ไหม
เป็นเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมฮะ
ค่ะ เกิดใกล้ๆหน้าไทยรัฐนี่เลยครับคุณ
มาจากไหนไม่รู้ว่าพุ่งพลวดเข้ามาแหกโค้งชนเสาไฟเขาอย่างจังเลยฮะ
เฮ้ยไม่คาดคิดจริงนะ ใช่ฮะ
ตรงนั้นน่ะเอาจริงเขาไม่ใช่ความเร็วกันหรอกเป็นทางโค้งแล้วรถเยอะ
มันควรจะชะลอกว่านี้คุณผู้ชมแต่ภาพจากกล้องติดหน้ารถเนี่ย
เห็นจะเห็นนะฮะช่วงเลี้ยวจากถนนวิภาวดีเข้าถนนกำแพงเพชรสามครับ
รถคันอื่นเนี่ยคุณผู้ชมวิ่งกันปกติเลยนะฮะ
ขณะที่รถตู้อีกฝั่งกำลังวิ่งมาครับแต่อยู่ดีครับ
รถแท็กซี่สีเหลืองก็วิ่งแหกโค้งไปชนเสาไฟฟ้าครับที่หน้าสำนักงานองค์การบริหารองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะครับ
อย่างที่เห็นนะก็มีการตัดหน้ารถตู้ที่วิ่งมาอีกฝั่งไปหน่อยเดียวเอง
ครับนะคลิปนี้ครับเพจตะกรวดขับรถเขานำมาโพสต์ไว้ครับ
โดยไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนะครับแต่ว่าทำให้ชาวเน็ตเนี่ยก็เดาไปต่างๆนานาเลยว่า
แท็กซี่คันนี้แหกโค้งมาหรือเปล่า นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าคนขับเนี่ยอืม
เอ๊ะหรือว่าหลับในหรือว่า ป่วยจนหมดสติหรือเปล่าก็เป็นข้อสังเกตข้อสงสัยอืม
ก็ได้แต่ เดานะเพราะว่าตรงนั้นอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นทางโค้ง ส่วนใหญ่เขาไม่ได้มาด้วยความเร็วกันหรอกครับนะครับ ใช่อืม
แล้วตรงนั้นรถเยอะ อืม ค่ะ นะคะ โอ้โหเป็นห่วงคนข้างในรถเหมือนกันเนาะแล้วดีไม่ไปชนรถคันอื่นเขา เนี่ยฮะโอ้โห
ใช่ครับช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะฮะขับรถฝนก็ตกด้วย จริงค่ะ
เรื่องนี้กันบ้างนะครับใครที่มีบ้านแบบว่ามีประตูเลื่อนที่เป็นแบบว่าประตูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะ
นึกภาพออกไหมประตูม้วนเออประตูม้วน ประตูม้วน
บางครั้งบางคากะระยะให้ดีนะกะดีแล้วบางทีก็ยังไม่พ้นอะ
โอ้โห เป็นไรเป็นไร เป็นไรหรือ เปล่า เมื่อคุณปิดประตูโดยเผื่อระยะไว้แค่
ประตูน่ะเหรอ คนสิไปถามประตูทำไมจู
ใส่รองเท้าแล้วเดินออกไป อุ้ย
แล้วทำไมเป็นงั้นอะก็ใส่รองเท้า ความสูงพี่ก็เพิ่มขึ้นไงครับ แล้ว
เซนหนึ่งสองเซนเนี่ยนะ เพราะวัดไว้ตอนแรกเป๊ะไง ก็เรียบร้อยครับ
ไม่ได้กะเอาไว้ไง ไม่ได้เหลือเอาไว้โอ้ โฮ
พอเดินเข้าไปก็เป้เข้าหัวซะอย่างนั้น
เจ็บปวดเลย แถวบ้านเรียกหัวตึ้ง
เห็นดาวหมดตึ้งเลย
ขอบคุณซาวด้วยนะฮะมาดังเลยทีเดียวเชียวขอบคุณภาพนี้ด้วยนะฮะจาก ติ๊กต็อก ที่ใช้ชื่อว่า
เพราะไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุยังไงต้องระวังกันนะฮะ
ส่วนเรื่องของการเดินทางสัญจรบางทีอย่าไปแออัดเยอะ
จริงถูกไหมคะรถบางคันเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่านั่งสามคนห้าคน
ยังไง โอ้โห รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกได้ตั้งยี่สิบกว่าคนเหรอ
ดูกันไปดูกันไปคุณผู้ชม มาแล้วมันคล้ายๆสามล้อบ้านเราเหมือนกันเนาะ เออก็
ง่ายแล้วมันคือตุ๊กอะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคม
ตำรวจในเมืองฟาเตปูรัฐอุตรประเทศอินเดีย
เทศมันจะอ่านยากนิดหนึ่งชื่อ เมืองบ้านเขาน่ะ ใช่ ครับ ขออภัย
คือเขาเรียกหยุดอะหยุดหยุดหยุดหน่อยสามล้อหยุดหน่อย
หลังพบว่าเนี่ยขับความเร็วเกินนะจ๊ะ
ตำรวจก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โอ้โห คนนะสิฮะ นี่ออกมาไม่หยุดเลยดูดูนับสิกี่คน ค่ะ

คือเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วขับมาไวเรียกจอดเลย
อีนี่อีนี่อีนี่จอดเลยอีนี่จอดเลยมากันกี่คนทำไมขับเร็วอย่างนี้
เรียกมาเอาลงกันมามากันกี่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดโอ้เยอะนับใหม่ สวัสดี สี่

อง สาม สี่ ห้า ยี่สิบเจ็ดคน โอ้ยี่สิบเจ็ดคนนะนายจ๋า
โอ้โ ห โอ้ ยนายจ่ายี่สิบเจ็ดคนรอแตกแล้ว

อัดเข้าไปขนาดนั้นมีอากาศหายใจได้ไง

แต่ในกฎหมายการจราจร
แต่ละประเทศต่างกันไปบ้านเราก็ต้องตรวจสอบกัน

คุยกันไปคุยกันมาหมดเวลาซะแล้ว
ขอบคุณทุกข้อความนะคะที่ส่งมาคุยกันค่ะ
ใช่ครับเราลากันไปด้วยคลิปน้องตูบน่ารักนะครับ
เอาล่ะฮะรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออน
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ